อะเข้าเรื่องกันนะคะซอมบี้นะคะอะกับภาพค่ะล่าสุดค่ะ

อันนี้อย่าถามหนูเลย เพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนไปวิดีโอคอลคุยกับเขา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

ว่ามันดูคลุมเครือว่าตกลงคือยังไง กันแน่ คือเราก็สงสัยอยู่ คือมันมีสงสัยไหมจริงๆเราเป็นคนไม่ค่อยเช็คแบบไลน์ไม่ค่อยเช็คอะไรเกี่ยวกับของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือคือไว้ใจนะก็ไว้ใจมาตลอดแต่ก็เลย แบบเออที่ที่บอกตรงว่าที่ทะเลาะที่เลิกกันมันก็เป็น ค่ะ
เพราะว่าคือมันมันเป็นการมันเป็นการขัดแย้งข้างในจริง ๆ ในเรื่องของในบ้าน แต่ด้วยความที่ว่า ถามว่ามันมีเรื่องมือที่สามไหมมันก็มีความระแคะระคายอยู่ ได้ถามเขาไหมคะ ไม่ได้ถามเลยค่ะ เรื่องเรื่อง
ที่ภาพหลุดใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ถามไม่ได้ไลน์ถาม หนูรู้สึกว่ามันจบไปแล้วอะก็รู้สึกว่าไม่ไม่อยากจะไปถามเพื่อให้ได้อะไรขึ้นมา เลิกค่ะตอนนี้เลิก ไม่ไม่ คิดจะถามเขาถึงภาพที่ออกมาว่าใช่ยังไงจบไปแล้วคือเลิกกันแล้ว คือตอนนี้เลิก เอาจริงๆกับภาพที่ออกมามันมีส่วนทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้น
มันเป็นอย่างนี้แล้วมันอยู่ไปมันก็ถ้าเกิดมันอยู่ไปมันก็
กันมาก่อนอยู่แล้วอะค่ะ จริงๆกับ ภาพนี้ทางทาง ยังไม่ ได้เลิกแต่วันนั้น บอกว่าเหมือนยังไม่ได้ เลิก อันนี้คือจะคุยเคลียร์กัน แล้วหรือไง ยังไม่ได้เลิก เอออาจจะแบบ คือคือเหมือนยังไม่ได้เลิก
มันคลุมเครืออะพี่อย่างที่บอกคือสถานะมันค่อนข้างแบบคลุมเครือแต่พอมา

ส่งให้ใครบ้าง เรา แต่ไม่มีใครส่งภาพนี้ให้เรา คือจริงๆ ถ้าเป็นคนนอกที่เราไม่ได้ follow

คือมันต้องเข้าไปในเข้าไปอีก แต่ว่าด้วยส่วนของ
คนคนอื่นที่เราไม่ได้ follow อะบางทีเราอาจจะไม่ได้เช็คอุ้ยนานๆทีเราจะเช็คทีว่าใคร
เข้ามาพูดคุยกับเราบ้างแต่

ตลอดว่ามีใครแบบ direct message มา คือตรงนี้เดี๋ยวจะกลับไปดูว่า
แบบเออมี เขาส่งมาหรือเปล่า อย่างอย่างอย่างภาพนี้แบบเราเห็นเองตามข่าวหรือว่าเพื่อนส่งมาให้หรือยังไง เห็นเองค่ะ เห็นเอง เห็นแล้ว ปวดใจ ไหมครับ รู้สึกแย่ไหมคะเพราะว่า ปวดใจไหมเหรอ มันก็ต้องมีความรู้สึกบ้างแหละ คืออย่างน้อยมันก็เสียความรู้สึกอะค่ะ รู้สึกแย่ไหมเพราะต่างคนก็ต่างมีแฟนอยู่แล้วแต่กลับมายุ่งมายุ่งกันเองอะไรเงี้ยยุ่งกับคนอื่น แย่ก็แย่ ดาวทำไมไม่ตัดสินใจถามพอสไปเลยว่าอะลูก มันเป็นอย่างตกลงคนนี้ คือใคร

หนูไม่อยากทำให้ทุกอย่างมันแย่ไปกว่านี้แล้วอะพี่
เพราะว่าคือมันมีภาพหลุดออกมาอย่างนี้
คือในส่วนตรงนั้นเราคลุมเคลือกันเองอยู่ด้วย

การที่เราไปเคลียร์อะไรให้มันคาราคาซังมันพูดเยอะเกินไป
มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวมันจะทะเลาะกันอีก
มันจะแบบแย่กันอีก
เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราตัดสินใจเองดีกว่าไหมเรื่องแบบ
คือ เราไม่ เหมือน เหมือนเรากลัวความจริงกับปากเขาว่า

ก็เหมือนเขาก็เหมือนบอกว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึง
อ่าเราก็แบบเราก็แบบโอเคไม่เป็นไรคือช่างมันเถอะ

ไม่ไม่รู้จะเชื่อยังไง เราเสียดาย

คือเรื่องนี้เขาไม่ได้ขอโทษอะไรคือเขาก็บอก

ก็เหมือนเหมือนทางผู้หญิงก็พูดว่าเป็นเพื่อนถูกไหม ค่ะ

เราก็ไม่อยากจะแบบคิดอะไรให้มันลกสมองไปมากกว่านี้แล้วอะค่ะ

ต้องการคำขอโทษหรือต้องการอะไรจากพอสนะคะคุณดาว
หนูไม่ต้องการคำขอโทษไม่ต้องการคำอะไรเลย
คือหนูตอนนี้ขอแค่หนูอยากอยู่เฉยๆคนเดียวกับเพื่อน
ไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่กับที่บ้านดีกว่า

รักใครก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นคือหนูก็รักจริงๆอะ
มันก็รู้สึกแย่เหมือนกันกับการที่มันจะต้องจบลงเร็วหรือน้อย
ไม่ถึงปีแต่แบบกลายเป็นความรักมันมีมือเรื่องมือที่สามเข้า

ไม่ค่ะ ไม่หนูว่าหนูไม่ตัดสินใจผิด คือเราก็มั่นใจในระดับหนึ่งว่าเราก็เชื่อเซนส์ตัวเอง คือจริงๆมัน
ไม่ได้มีแค่นี้นะพี่ ก่อนหน้านี้เราบอก ว่าเราเจออะไรมากกว่านี้เยอะ ค่ะ ก่อนหน้านี้ เราบอกว่า ไม่ได้ ไม่ได้มีแค่คนนี้หรือว่ามีคนอื่นๆ
ไม่มันไม่ไม่ได้มีมีมีมากกว่านี้แต่หนู
เพราะว่าหลักฐานมีเยอะ

ก่อนหน้านี้มีคนเตือนเราเรื่องพอเจ้าชู้มันมี เราก็ไม่เชื่อใช่ไหมคะก่อนหน้านี้ คือมันไม่ไม่ใช่ไม่เชื่อค่ะพี่ คือเชื่อนะ แต่ว่าด้วยความที่
เรารักไปแล้วอะเราก็รู้สึกว่าเราเรียนรู้ได้ในสิ่งที่เอ
มันเกิดขึ้นกับเราความรักค่ะทุกคนเราเรียนรู้กันได้อยู่
แล้วล่ะ เราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งอะเขาอาจจะปรับตัวทุกอย่างดีขึ้น
อาจจะไม่ได้เจ้าชู้อย่างที่ทุกคนแบบพูดถึง
บางทีการที่เขาเจ้าชู้กับใครเขาอาจจะไม่ได้เจ้าชู้กับเรา
แต่ถ้าในเมื่อวันนี้มันเกิดขึ้นกับเรา

เรารักกันได้แต่เราต้องกลับมาดูแลตัวเอง
ไม่มีค่ะ อืมคือเขาก็ไม่ได้มีวิธีแบบง้อส่งสัญญาณว่าเขาจะ ง้อด้วยไม่ ไม่มีการง้อแบบ ไม่มีค่ะ
มีแต่การอธิบายเรื่องเรื่องที่มีความไม่เข้าใจมากกว่า ถ้าเขางอเรายอมให้อภัยเขาไหม หนูให้อภัยทุกวันนี้หนูก็ให้อภัยไม่ว่าเรื่องที่จะเกิดขึ้นให้อภัยหมดค่ะแต่ว่าไม่เลือกที่จะกลับไป ไม่ได้
รธอะไรเลย ไม่โกรธ เป็นเพื่อนได้ค่ะ ตัวหนูเองอะหนูเป็นเพื่อนได้อยู่แล้ว กลับมาเป็นเพื่อนได้ไหมคะ เหมือนก่อนหน้านี้เราบอกว่าเราน่าจะเอาผู้ชายเจ้าชู้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่มาถึงวันนี้แล้วมัน เป็นยังไงบ้างคะ โอเค หนูอาจจะคิดผิดไปว่าหนูอาจจะเอาผู้ชายเจ้าชู้อยู่ เพราะด้วยความที่ว่าหนูอาจจะคิด

ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมาก่อน
คือหนูคิดว่าเขากับเราอาจจะคิดกันมาจุดนึงแล้วว่า
ออการเป็นแฟนกันมันน่าจะมีอะไรดีขึ้น แต่ใน

ก็ กลับไปเป็นเพื่อนกันจุดเดิมดีกว่า

เพื่อนก็ให้กำลังใจอะเราเพื่อนดีมากๆ
คือก็ยอมเลยว่าทั้งเพื่อนเขาก็ดีเพื่อนเราก็ดี
ตอนนี้คือเรารู้สึกว่าเราสบายใจในเรื่องของแบบคนรอบข้างตัวเองมากๆ

มันได้บทได้บทเรียนเรื่องนี้ยังไงบ้างอะ

แบบ อ่า รักเร็วเลิกเร็ว
ก็เลยต้องต้องมีถ้าเกิดจะมีใหม่ก็คงต้องต้องดูไปนานๆก่อน

คนที่ดูอย่างเงี้ยเขามองว่า สมน้ำหน้า เราบ้างว่าว่าแล้วไปไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย ว่า แล้วอะไรอย่างเงี้ย ดาวเคยบอกว่า เออรู้ ว่ามีคนสมรอ สมน้ำหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ สมน้ำหน้าตัวเองเหมือนกันแหละอะไรนะคะ?
เราเคยพูดว่ารู้ว่าจะต้องมีคนรอสมน้ำหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้เหมือนเราก็รู้ ก็เหมือนสมน้ำหน้าตัวเองด้วยแหละ แต่ก็อยากพิสูจน์ตัวเองเอง ใช่ก็อยากพิสูจน์ตัวเอง
คืออย่างที่บอกว่าความรักมันพิสูจน์กันได้
ถ้าเกิดเขาดีกับเราไม่เจ้าชู้กับเราขึ้นมาวันหนึ่ง
แต่ว่าในเมื่อถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังหรือว่าไม่ได้เป็น

แต่ว่าในเรื่องของรูปคู่เนี่ย
ถ้าเกิดมันจบไปแล้วก็คงไม่มีการดึงออกมาค่ะ

ก็เสียดายรูปเหมือนกันค่ะถ่ายมาสวยๆ